คุณผู้ชมคะเฮลิคอปเตอร์นะคะนอกจากจะเป็นพระราชพาหนะที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ทรงใช้ในการเสด็จพระราชดำเนินไปยังถิ่นธุรกันดารเพื่อทรงเยี่ยมเยียนประชาชนแล้วเนี่ยนะคะ
ในเวลาต่อมาค่ะกองทัพอากาศได้จัดเครื่องบินลำเลียงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย
เพื่อให้พระองค์ทรงใช้ในการเสด็จพระราชดำเนินไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วย
ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระบา
สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในต่างจังหวัดเป็นครั้งแรก ที่จังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง และพระนครศรีอยุธยา
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นเครื่องบินพระที่นั่ง
จากนั้นเป็นต้นมาในคราที่ทั้งสองพระองค์
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยือนต่างประเทศ เพื่อทรงเชื่อมสัมพันธไมตรี
กองทัพอากาศก็ได้นำเครื่องบินลำดังกล่าว
น้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวายให้ทรงใช้เป็นพระราชภาษณะมาอย่างต่อเนื่อง
เป็นฉายาที่คนอังกฤษตั้งให้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
เรียกติดปากกันเป็นเหมือนชื่อจริงนับตั้งแต่นั้นมา
ถ่ายภาพ ทิ้งระเบิด โจมตีพยาบาลตรวจการและทิ้งร่ม
ซึ่งเหตุผลที่กองทัพอากาศเลือกเอาเครื่องบินประเภทนี้เป็นเครื่องบินพระราชพาหนะ

โดย หก ลำนั้นเป็นการจัดเก้าอี้ภายในแบบชิดข้างลำตัวตรงกลางว่าง
ซึ่งเป็นการจัดแบบสำหรับการบรรทุกพลร่มและสินค้า
เนื่องจากเป็นเครื่องบินที่ใช้ในการทหารของฝ่ายสัมพันธมิตรมาก่อนในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง
และมีเพียงสองลำที่จัดเก้าอี้แบบที่นั่งโดยสาร หนึ่งในสองลำนี้มีประตูโดยสารขนาดเล็ก
แตกต่างจากอีกเจ็ดลำที่มีประตูขนาดใหญ่เพื่อสะดวกในการบรรทุกสินค้าเข้าออกเครื่องบิน
ที่มีการจัดห้องโดยสารเป็นแบบโล่งห้องเดียว แต่แบ่งเป็นบริเวณ โดยในบริเวณแรกหลังห้องนักบิน
เป็นส่วนที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ส่วนถัดมาเป็นที่นั่งสำหรับผู้ติดตามและลูกเรือ ส่วนตู้เก็บกระเป๋าเสื้อผ้า
ห้องสุขา และชั้นจัดอาหารนั้น ติดตั้งอยู่บริเวณส่วนปลายหางตรงประตูทางออกท้ายเครื่อง
เสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระราชภาษณะแต่ละครั้งนั้น
นอกจากจะมีเครื่องบินดาโกต้าเป็นเครื่องบินพระที่นั่งแล้ว
ยังมีการจัดเครื่องบินดาโกต้าอีกลำเป็นเครื่องบินพระที่นั่งสำรอง
หรือจัดเป็นเครื่องบินลำเลียงพระราชสัมภาระต่างๆ โดยเฉพาะในการเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนต่างประเทศด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน